แน่นอนเรื่องของการแข่งขันแต่ละสโมสรเราเห็นกันแล้วนะครับ
เป็นกิจกรรมที่เชื่อมความสัมพันธ์แล้วก็เรียกเสียงเฮฮาได้
หลังจากที่ทุกคนฝึกซ้อมเสร็จแล้ววันนี้เป็นคิวของสโมสรราชันเมืองหลวงนะครับ
กติกาก็ง่ายแสนง่าย นักเตะแบ่งออกเป็น สอง ทีม ทีมละ สาม คน
แต่ละคนเตะบอลได้แค่คนละสองรอบ

เรามีขนมช่วยเพิ่มความกระปี้กระเป๋าให้ล่ะครับ

เริ่มกันด้วยเจ้ากรนัทธิกรจากสีเขียว
คนแรกก็โดนแกล้งซะแล้ว

ต่อด้วยสีส้มอธิวัฒน์

โอ้ยหลุดออกไปไหนละนั้น
มาถึงคิวธนโชธอ้าวมุด
ตั้งสติแป๊บ
แรงดีแต่เล็งพลาดนะพ่อนุ่ม
หนุ่มเข้มร่างบางพีรพลก็มาครับ

อ้าวหาลูกวนไปหาไปหาไป

ตัดตัดตัดตัดยิงผิดทางสนาน

เจ้าเม็ดมาแวว
อ้าวพี่ครับพี่ครับหมุนไปไหนละนั่น

เฮ้ยเกือบไปแล้ว
ปิดจ็อบยกแรกกับเจ้าวินนาวิน

โอ้โห

เข้าไปอย่างสวยงาม overhead kick เลยทีเดียว
จบรอบแรกสีส้มขึ้นนำไปก่อน
หนึ่งประตูต่อศูนย์

ติวติวติว เฮ้ยนั่นมันเพื่อนแก
เฮ้ย
ลมพัดบอลเหรอเนี่ยเบาเชียว

แตะสักทียิงยิง

ลูกนี้ตรงดิ่งสวยงามเลยทีเดียว

ษ เออมายิง
แปรอะแปรหรือยิง เอ้าแปรแปร

ต่อกันด้วยเพียรพล
มาเม็ดมาหมุนหมุนหมุนแล้วก็ย่อด้วย
เข้าเน้นๆโอ้โห
ลูกนี้ตรงเรื่อยเอื่อย
เข้าประตูไปอย่างเงียบเลยทีเดียว
คนสุดท้ายนาวินท่าชี้
โอ้ท่าชี้ไม่ใช่นามสกุลนะ
ข้าชี้ดูสิ

ออกไปตามระเบียบล่ะครับลูกนี้โอ้โห
จบเกมฝั่งสีส้มเอาชนะไปได้
สองประตูต่อหนึ่งครับ
ทีมแพ้กินขนมปลอบใจกันสักหน่อย

ว โอ้โหแต่ว่า

จริงในทีมนี้นักเตะรุ่นราวคราวเดียวกัน
แกล้งกันบ่อยอยู่แล้วอันนี้ถือว่าน้อยไปนะครับ
เดี๋ยวยังไงติดตามกันต่อสัปดาห์หน้ากับ
ก็คงจะไปตามสโมสรต่าง

เพื่อความสามัคคีแล้วก็สร้างสีสันให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
เราติดตามสปอร์ตคาวดาวกันต่อกับโปรแกรมกีฬา
ถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ

ทีมชาติชุดใหญ่ติดตามกันได้

แข่งขัน แปดถึงสิบห้า สิงหาคมนี้

เน้นย้ำเวลากันนะครับทุกวันเสาร์และอาทิตย์

จบจากรายการของเราครับอย่าลืมติดตามครับ
กับเกมสุดมันในช่วงเล็กแรก

ที่โชว์ฟอร์มดีทั้งเรื่องของลูกยิงสุดสวย
การลากเลี้ยงลุยที่ถือว่าสุดยอดมาก

ในเวลาบ่ายสามถึงสี่โมงเย็น

อย่าลืมติดตามด้วยครับกับไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์